เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของศึกสองลุงฮะ ไม่ต้องตกใจนะ อืม
ลุงหนึ่งเป็นพ่อค้าขายข้าว อีกลุงหนึ่งเนี่ยเป็นพ่อค้าขายผลไม้ อา
คุณ คุณครับ ลุงที่ขายผลไม้โมโห ลุงที่ขายข้าวเอามีดไปฟันกะโหลกร้าว
และเจ็บสาหัสเย็บกว่าร้อยเข็มอะ นี่คือเข้ากลางหน้าเลยนะ
แผลชะกันเลยครับ โมโหว่าลุงคนที่ขายข้าวเนี่ยกางร่มมาโดนรถเขาเป็นรอย อ้อ
บุกไปหาเรื่องแบบนี้ แค่กางร่มโดนรถ ฟันกระโหลกอย่างนี้เลยเหรอคะ?
คืออาการปางตายนะฮะ มันมีปม เหตุอื่นอีกหรือเปล่า โอ้ โห
ลุงยินครับลุงยินเนี่ยอายุหกสิบปีเป็นพ่อค้าขายข้าว
พาร่างกายที่บอบช้ำและแผลฉกรรจ์เต็มเนื้อเต็มตัวไปร้องขอความช่วยเหลือจากคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
ผู้ก่อตั้งเพจ เฟซบุ๊ก สายไหมต้องรอดครับ หลังจากถูกลุงสมศักดิ์อายุ ห้าสิบสอง
ซึ่งเป็นพ่อค้าขายผลไม้บุกไปที่ห้องเช่า
ใช้มีดฟันฉับลงมากระโหลกร้าวกระดูกแขนหักเอ็นข้อมือขาดเจ็บหนักอาการปางตาย
คุณดูแผลสิครับเย็บเนี่ยที่หน้านี่ก็ส่วนหนึ่งนะที่แขนอีก
รวมๆแล้วกว่าร้อยเข็มครับไปแจ้งตำรวจสภ.บางแก้วที่สมุทรปราการ
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุแจ้งข้อหาคือทำร้ายร่างกาย
แค่นั้น แค่นั้นเหรอคะไม่ได้มีต่อท้ายว่าจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
อะไรอย่างนี้เหรอคะ เขาเลยแปลกใจไงครับ
ว่าทำไมแจ้งข้อหาดูเบาจังเลย ไม่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าด้วย มีดมีด
และนี่ก็คือของกลางหลักฐานครับ ไม่พอครับให้ประกันตัวอีกต่างหาก
ก็เลยทำให้ลุงยินคนเจ็บเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัย
เพราะอะไรห้องเช่าก็ดันอยู่ติดกันอีกไง
มาฟันลุงจนเจ็บแบบนี้ ตำรวจปล่อยตัวมาอีก
แล้วลุงจะโดนอะไรอีกหรือเปล่าลุงยินเขาก็กลัวครับ
ลุงยินเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบแปด สิงหาคมเนี่ย
สมศักดิ์พ่อค้าขายผลไม้บุกมาพร้อมกับมีด
เอามีดมาฟันลุงถึงภายในห้องเช่าจนเจ็บปางตายครับ
ปมเหตุลุงยินคนเจ็บคาดว่าสงสัยมันเกิดจากตอนที่ไปกางร่มล้างจานอยู่หน้าบ้าน
แต่ฝั่งนู้นฝั่งคนก่อเหตุ
เขาอ้างว่าร่มที่ลุงกางไปโดนรถกระบะของเขา
กางร่มแล้วล้มไปโดนรถกระบะ
รถจะเป็นรอยมากแค่ไหนก็ยังไม่รู้นะฮะ
และก่อนหน้านี้คู่กรณีเนี่ย
ปลาขวดเบียร์ใส่หน้าห้องของลุงอีกต่างหาก
ยังไม่พอ ด่าหยาบๆคาย ยังอีกเหรอคะ

ปัญหามันสะสมมายิบย่อยแล้วลุงโดนฟันเจ็บแบบนี้
แล้วเขาได้รับการปล่อยตัวอีกต่างหากลุงกลัวครับ
เพื่อนบ้านเช่าห้องอยู่ด้วยกันห้องแถวด้วยกัน
ก็อยู่กันมานานแล้วนะมันไม่เคยทะเลาะกันเลยอะ
ก็น่าจะเป็นร่มร่มกลาง

ยังไม่ได้ รู้จักปากตำรวจเลยนะ

เขาประกันตัวไว้แต่แต่คืนแรก

ไม่ได้ขอโทษสักคำยังไม่ได้คุยเลย

ลูกลุงยินครับชื่อว่าคุณบุญยฤทธิ์บอกว่า
ทางตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วฝั่งคนก่อเหตุยื่นหลักทรัพย์หนึ่งแสนบาท

ทางครอบครัวมองว่าพฤติการนี้ถือว่าอุกอาจและรุนแรง
ทำไมไม่โดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเขาก็สงสัย
ไปถามตำรวจเห็นบอกว่าไม่มีหลักฐาน
แล้วตอนนี้กำลังให้คนมาเคลียร์เรื่องคดีความกับทางตำรวจอีกด้วย
เลยทำให้ในฝั่งของคนเจ็บเนี่ยยิ่งไม่สบายใจครับ
ตอนนี้ตำรวจแจ้งแค่ว่าทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้ครับ
เรามองแล้วเจตนาของเขามันเจตนามันมันกล้ามันรุนแรงอะไรอย่างนี้ครับ
มองแล้วบาดแผลของพ่อมันก็สาหัสอะไรอย่างนี้
มันน่าจะเป็นแบบพยายามฆ่ามากกว่ามันสามารถมันน่าจะคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายได้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องรถเรื่องแผลแล้วเราก็ไปดูเราก็ไม่เห็นว่ามันรถที่ของที่เขาอ้างไว้อะไรอย่างนี้

ใช่เราก็ไปเดินดูรอยรอบมันก็ไม่มีรอยอะไรอย่างนี้
เขารู้ว่าพ่อเราขาไม่ดีอยู่แล้วเขาทำเกินไปไหมอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าพ่อผมแค่ผลักเขาก็ล้มแล้วแกขาไม่ดี
ลูกชายลุงยินลูกชายของฝั่งคนเจ็บบอกว่า
คือถ้าหากว่าต้นเรื่องมาจากว่า ร่มที่กางล้มไปโดนกระบะของคนก่อเหตุแล้วเป็นรอย

เรื่องค่าเสียหายจะต้องชดเชยอะไรเท่าไหร่ก็ว่ากันมาสิ
เคลียร์กันด้วยเงินจ่ายแล้วจบดีกว่าที่จะเอามีดมาฟันแล้วพ่อเจ็บขนาดนี้หรือเปล่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับพี่กั้งพัชรวรินลงพื้นที่
พร้อมกับลุงยินคนเจ็บและทีมงานสายไหมต้องรอด
จุดเกิดเหตุเนี่ยไปตรวจสอบพบว่าเป็นห้องเช่าเล็กครับ
ปลูกติดติดกันมีประมาณสิบห้อง
ห้องลุงยินเนี่ยนะฮะคือห้องหมายเลขเจ็ด
และห้องของลุงศักดิ์คนก่อเหตุ
ห้องหมายเลขแปด คุณผู้ชมและมิ้นครับ ค่ะ
กับแปดห้องอยู่ติดกันเลย
วันนี้เนี่ยประตูห้องปิดล็อกไม่มีใครอยู่ภายในห้องนะครับ
ลุงยินเปิดห้องให้ดูว่าเนี่ยมันมีความเสียหายเกิดขึ้นตรงนี้นะ

เอาแผ่นไม้อัดมาปิดมาโปะเอาไว้ก่อนชั่วคราว
มีคราบเลือดติดอยู่ที่ประตูด้วยครับ
ส่วนร่มที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่า
ล้มไปโดนรถของเขาเนี่ยเป็นร่มสีขาว
สภาพค่อนข้างเก่าแล้ว

ลุงสมศักดิ์เขาหนีไปแล้วมั้ง

ชาวบ้านเขาว่ากันว่าอารมณ์รุนแรง
ถ้ากินเหล้าแล้วเมานะหาเรื่องคนไปทั่วชาวบ้านบอกฮะ

ก็เขาเอามีดลงมาจะเอาลงมาฟันเลยตอนแรก
นี่ก็ของที่อยู่หน้าบ้านพวกกระถางต้นไม้อะไรอย่างนี้ครับ
ถางต้นไม้พวกของที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยเขาบอกว่าไปโดนรถเขา

บ่นเรื่องเรื่องกระถางต้นไม้นี่แหละโดนรถเขา โดนรถเขา
ก็ป้ายาก็เลยไปเถียงกับเขานั่นแหละเขาก็เลยแบบเขาเมาด้วย
โมโหก็โมโหก็มึงจะเอาอะไรกับกูไหมอะไรอย่างนี้

ทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับอะไรไปโดนรถหน่อยไม่ได้เลยครับ

ส่วนอีกคนหนึ่งครับเพื่อนข้างห้องบอกว่าตอนนี้กลัวมาก

นายสมศักดิ์เขาเมาขึ้นมาอีกแล้วอารวาสอีกอะ
คือตอนนี้ไม่อยู่ก็พอจะโอเคหน่อย
ค่ะ แต่ถ้าเขาย้อนกลับมาแล้วเขาเมาแล้วอาละวาดหาเรื่องกับชาวบ้านอีก

ใครจะเป็นคนซวยคนถัดไปล่ะเนี่ย
กลัวนะเพื่อนบ้านทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ

พาผู้เสียหายไปที่สภ.บางแก้วที่สมุทรปราการอีกครั้ง

และวันพรุ่งนี้จะประสานยังกระทรวงยุติธรรม

ยาต่อไปในขณะเดียวกันฝั่งของลุงสมศักดิ์เนี่ย
ถ้าหากว่าลุงอยากจะชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ